คลิปต่อไปนี้นะคะเป็นคลิปลักษณะของการร้องเรียน
คล้ายกันแต่ว่าเป็นร้องเรียนของเรื่อง
ฝาท่อชำรุดที่เมืองเอกปฐุมธานี
ซอยนี้นะคะฝาตะแกรงท่อเนี่ย
ผ่านมาแถวนั้นขานี่ตกลงไป
เขาเดินอยู่เฉยแล้วก็ไม่คิดว่าตะแกรงคือมองเห็นเผินก็ปิดอยู่
แต่ไม่คิดว่าจะมีช่องหนึ่งมันชำรุด
ขาขวาก็เลยตกลงไปแบบนี้นะคะ
แล้วตะแกรงเหล็กแบบนี้เวลามันขูดขาเนี่ยโอ้โหมันเจ็บนะ
แต่ว่าถือว่าน้องคนนี้เคราะห์ดีนะ
แผลไม่ถึงกับขั้นเย็บแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องของบาดทะยักษ์อยู่ตอนนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่นักศึกษาหญิงสองคนเดินอยู่ริมถนน
ก่อนที่นักศึกษาหญิงคนที่สวมหมวกเนี่ยนะคะ
จะก้าวพลาดขาข้างหนึ่งตกลงไปในท่อระบายน้ำ
แล้วก็เขียนข้อความระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาปี๑
มหาวิทยาลัยกรุงเทพช่องปรากฏที่เห็น

ใช่ไงคะคือหายไปแค่หนึ่งช่องเท่านั้นเอง
แต่พอดีขาน้องเขาพอดีนะคะ
คือตอนนั้นน้องสองคนนี้เขาเดินไปที่ปากซอยเมืองเอก
หรือว่าซอยพหนโยธิน แปดสิบเจ็ด ที่ปฐุมธานี
ก่อนที่ขาข้างหนึ่งจะตกลงไปในท่อ
เพราะว่าเดินไปเดินมาก็ไม่ได้สังเกตนะ
ก็เห็นเบื้องต้นว่ามันก็สมบูรณ์ดี
ไม่คิดว่าจะมีช่องชำรุดเป็นช่องเล็กเท่านั้นนะคะ
เพราะดีไม่ถึงกับต้องเย็บแผลนะคะ
แต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้

ก็เลยโพสต์เตือนภัยให้คนที่สัญจรไปมาในระแวกนี้
ระมัดระวังหน่อยแล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ปรับปรุงเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำใหม่

เขาก็มองว่าช่องแบบนี้
ถ้าล้อรถจักรยานยนต์ผ่านไป
เกิดล้มได้นะคะเป็นอุบัติเหตุได้นะคะ
ได้เลยนั่นนะครับอันตรายมากนะครับ